ปุ้ยดู อะไรอะ คุณผู้ชมที่รับประทานกบดูด้วยนะครับ
นี่เห็นไหมมันเป็นแผงขายอะ แล้วเห็นไหมว่ามันถูกถลกหนังแล้วอะ
แต่ตัวมันยังขยับได้ตามันยังมองสบตาปุ้ยจะกินเราเหรอ
เนี่ยฮะ คุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่มาลง ติ๊กต็อก ปั๊บนะครับ ลงแล้วแหละแบบเนี้ย
เจ้าของร้านขายของสดเนี่ยฮะมีปลาเห็นเป็นชิ้นนะนู่นฝั่งซ้ายบนนู่นปลาดุก
ดุกหั่นชิ้นพร้อมชั่งกิโลขายลูกค้าไปซื้อกันเยอะเลยแต่กบตัวนี้ครับ
คุณผู้ชมฮะ โอ้มันยังกระดุกกระดิกได้มีคนเข้ามาแสดงความเห็นสงสารกบครับ
ส่วนสาเหตุที่กบมันยังดิ้นอยู่ คืออย่างนี้ฮะเซลล์มันยังไม่ตาย นะครับเซลล์มันยังไม่ตายดี